มีความทุกข์ความเดือดร้อนอย่าลืม
ไทยรัฐทีวีของเรามีรายการช่วยเหลือสังคม
ก็คือรายการรถปลดทุกข์นะฮะ รถปลดทุกข์
เดี๋ยวเราจะแล่นฉิวไปรับเรื่องร้องทุกข์จากคุณเลย

มีชาวบ้านจังหวัดชายภูมิไปกู้เงินกับนายทุนมาจำนวน สามหมื่น บาท
และพร้อมแล้วนะที่จะเอาเงินไปคืน
แต่ตอนกู้เขาเอาโฉนดที่ดินไปค้ำไว้

เพื่อจะไปถ่ายถอนโฉนดที่ดินกลับคืนมา
แต่ปรากฏว่ามารู้อีกที
ที่ดินอยู่ถูกโอนเป็นชื่อของนายทุนไปซะแล้ว

ตัวเองซึ่งเป็นเจ้าของที่ก็ยังไม่ได้ทำเอกสารใบโอนให้เลย
อยู่ไปตกเป็นชื่อของนายทุนได้ยังไง
คือคุณป้าจ๋อยฤทธิ์กำลังนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ร้องเรียนมายังรายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีของเรา บอกว่าถูกนายทุนเนี่ยปลอมแปลงเอกสารและลายเซ็นโอนที่ดินเป็นของตัวเองซะงั้น หลังจาก
ที่เธอไปกู้เงินกับนายทุนคนนี้มาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี ห้าสี่ คุณก็ หกเจ็ด ปีแล้วนะ ไปกู้มา สามหมื่น บาท
หากดอกเบี้ยและอื่นรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
วันนั้นก็เลยได้รับเงินเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
โอ้โหดอกในครึ่งต่อครึ่งแล้วหักไปตั้งแต่แรกเลย นายคุณ
นายทุนคนดังกล่าวบอกว่าไม่ต้องทำสัญญาหรอก
แต่เอาโฉนดที่ดินมาเอาค้ำประกันเอาวางไว้เฉย
จากนั้นไม่นานได้ให้เธอไปพบ
และอยู่ให้นำหนังสือสัญญากู้ยืมเงินที่ไม่ได้ลงรายละเอียด
ให้ลงชื่อเป็นผู้กู้ยืมจำนวนสองฉบับ
ฉบับแรกลงไว้จำนวนเงิน สี่หมื่น บาท
โดยลงวันที่กู้ยืมเงินนะฮะก็คือวันที่หนึ่งเมษา
ก็คือผ่านไปประมาณหลายปีแล้วนะ

ส่วนฉบับที่สองกู้เงินจำนวนหกหมื่นบาท
ลงไว้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
จ๋อยก็บอกว่าผิดสังเกตเหมือนกัน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เข้าไปพูดคุยกันบอกไม่ต้องมีสัญญาใช่ไหม

แกเอาสัญญามาให้ฉันเซ็นปี สี่สิบ กับปี สี่สี่

ชาวบ้านเนี่ยนะบางทีเรื่องเอกสารเนี่ย

รับเงินไปแล้วเอาอะไรมาให้เซ็นเซ็นเซ็นเซ็น
ปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าที่ดินผืนที่คุณป้าจ๋อยเนี่ย
เอาไปวางแค่ค้ำไว้เฉยนะ
กลายเป็นที่ดินที่ถูกโอนเป็นชื่อของนายทุนไปซะแล้ว
และมีการปลอมแปลงลายเซ็นอยู่ด้วยนะฮะ

อะไรสักอย่างทำใบซื้อขายทำใบมอบอำนาจทำใบภาษี ทำทุกอย่างแล้วก็รูปถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยไปอยู่ที่อบตไปอยู่ที่ที่ดินได้ยังไงเพราะว่ามันหมดอายุแล้วแล้วก็มันหายแล้วหายตั้งแต่สี่หายตั้งแต่สี่สี่เจ็ด เออ
จ๋อยก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ที่ผ่านมาป้าจ๋อยก็ไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จึงตัดสินใจ นำเรื่องทูลเกล้าถวายดีกาไปทางสำนักพระราชวังนะครับ
แล้วก็ทางสำนักพระราชวังได้มีหนังสือแจ้งกลับมาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชายภูมิแล้วนะฮะ
ให้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รับคำชี้แจงจากหน่วยงาน
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามรายการรถปลดทุกข์บ่ายสามโมงตรงวันนี้นะฮะ
คงติดตามเรื่องของป้าจ๋อยกันต่อด้วยนะครับ